คราวนี้มาเอาใจสายกินกันบ้าง
การที่จะกินอะไรในแต่ละครั้งเนี่ยนะ
เราก็ต้องหาความตื่นเต้นและความไม่ธรรมดา
เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหารแบบนี้ค่ะ
อีนอนี่ก็เนาะ มาค่อยค่อยค่อย ยังแห้งกระกระดอกหน่อยนี่ก็ดีเนาะ ใส่ลูก
ศีลอยู่นี่ว้ายหาคอยนี่กระจำกะดีเนาะ ถ้ามาจำแห้งกระกระดอนไอ้ติกะดีพี่ลุกพี่หลับมาลีเบิ้งก็ประดาจำคอยเด้อ โอ้ย ตายแล้ว อืม หัวใจสั่นมาเลย ว้าย โอ้แตกเลยจ้ะ จ้ะ
มันเป็นยังไงจ้ำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวคือไม่ใช่แค่วงแตกถ้วยจานก็แตกด้วย แตกด้วย
จริงคืออีสานเนอะจะใช้มือในการปั้นข้าวเหนียว

มันจังแซ่บมันจังอร่อยนะคุณผู้ชม

สี่แม่ลูกนี่คงจะอยากจะแบบเพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหาร
ก็เลยแบบว่าจ้ำอย่างแรงอะ
เรียกว่ามีแรงเท่าไหร่ใส่เต็มจ้ะ
จนกระทั่งว่าถ้วยจานแตกไปหมดแล้ว นั่นน่ะสิคุณค่ะอันนี้ก็คงสนุกคงขำกัน แม่ตีด้วย
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนี่ก็ระวังมืออะไรจะแบบโดนบาดด้วยแล้วกันนะคะ
เอาเป็นว่าวิธีการคือเปลี่ยนคำพูดดีกว่า ยังไง

จ้ำถ้าจ้ำเดี๋ยวจ้ำเลย